โอนไซเลียสไทย
วะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อไม่กี่ปีมานี้ค่ะ
กระดาษทิชชู่เปียกกลายเป็นไอเทมของใครหลายๆคนที่พกติดตัว
มีอยู่ตามบ้านด้วยเพราะว่าหยิบใช้ง่ายใช้สอยได้เป็นประโยชน์นะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ากระดาษทิชชู่เปียกตอนนี้กลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ไปทั่วโลกค่ะ
เป็นปัญหาที่ไม่น้อยไปกว่าถุงพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ
ความสะดวกสบายใช้ง่ายทิ้งง่าย
จนเกิดเป็นความมักง่ายในการทิ้งกระดาษทิชชู่เปียก
ที่ทิ้งแบบผิดที่ผิดทาง หรือว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดๆ
ที่คิดว่ากระดาษทิชชู่เปียกย่อยสลายได้ไม่ยาก
บางคนก็ทิ้งลงไปในบริเวณชักโครกอะนะคะ จนกลายเป็นแบบอุดตันในชักโครกหรือว่าท่อระบายน้ำ
อีกทั้งช่วงสถานการณ์การระบาดโควิดที่ผ่านมาเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วค่ะ
หลายคนก็หันมาใส่ใจในความสะอาดมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการเช็ดถูที่ทำให้รู้สึกว่า
การใช้กระดาษทิชชู่เปียกนั้นเช็ดได้สะอาดกว่ากระดาษทิชชู่ธรรมดา
ขณะที่นักสิ่งแวดล้อมนะคะได้ให้ข้อมูลไว้ว่า
เมื่อทิชชู่เปียกเนี่ยไหลลงไปสู่มหาสมุทรค่ะ
พวกมันเนี่ยจะถูกสัตว์ทะเลกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเต่าหรือว่าเป็นแมงกะพรุนต่างๆ
เพราะว่ากลายเป็นว่าทำให้สัตว์ใต้ท้องทะเลเนี่ยตายได้
ทีนี้ข้อมูลค่ะรายงานว่ากระดาษทิชชู่เปียกในท้องตลาดส่วนใหญ่
มีส่วนผสมนะคะของเส้นใยพลาสติกค่ะ
ซึ่งต้องใช้เวลาในการย่อยสลายถึง หนึ่งร้อย ปีนะคะ โอ้โห ใช้เวลานานมาก ขณะเดียวกันนะคะ หลายหน่วยงานก็อยากให้ความ
คัญในเรื่องของกระบวนการจัดการกระดาษทิชชู่เปียกอย่างจริงจังค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกมา
ที่นักอนุรักษ์ทั่วโลกให้ความสำคัญในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา
รวมไปถึงการรณรงค์ให้ใช้อย่างรู้คุณค่า
แล้วก็มีการแนะนำวิธีในการทำลายทิชชู่ขยะนะคะ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหรือว่าเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งไม่กระทบต่อชีวิตคน ชีวิตสัตว์ แล้วก็สัพพะทุกชีวิตในสิ่งแวดล้อมนะคะ
คุณผู้ชมมาแม้ว่าทิชชู่เปียกนั้นจะใช้อย่างถูกต้อง
แต่สุดท้ายมันจะถูกนำมาทำลายด้วยการฝังกลบค่ะ
และสุดท้ายก็จะกลายเป็นขยะเป็นทั้งมลพิษทางกลิ่น
มลพิษทางดิน แล้วก็มลพิษทางอากาศอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ